คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ตายเพราะหมา
คุณตาวัยเจ็ดสิบปีเป็นเจ้าของหมาเจ้าเห็ง
แล้วมีผู้ชายคนนึงเข้าไปในบ้านคุณตาเหมือนจะไปเล่นกับหมา
ท้ายที่สุดทั้งผู้ชายคนนี้และคุณตาทะเลาะกัน
สุดท้ายคุณตาโดนไม้ตีโดนมีดแทงจนตายเลย
นี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเราค่อยไล่เลียงเวลาเลยนะคะ
นี่ครับ จะเห็นนะฮะผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานเนี่ยผ่านหน้าบ้านของคุณตา เมื่อกี้
แล้วก็นี่หมาของคุณตามันเดินเล่นอยู่หน้าบ้านนะ
หลังจากนั้นหมาคุณตาเนี่ยก็เดินเข้าบ้านไป ผู้ชายคนนั้นนะฮะในช่วงเวลาเนี่ยประมาณเที่ยงห้าสิบเจ็ดเนี่ย ใช่
เดินมาที่หน้าบ้านของคุณตามาเกาะอยู่ตรงประตูรั้ว
และหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้คุณก็เปิดประตูเข้าไปภายในบ้านของคุณตา

อย่างนี้เรียกว่าบุกรุกหรือไม่ถ้าเขาจะอ้างว่าเขาอยากไปเล่นกับหมาซึ่งทำแบบนี้ไม่ได้นะ
คือเราก็ไม่รู้ไงว่าเขารู้จักกับคุณตาสนิทกันแค่ไหนอันนี้เขาเข้าไปแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเวลาสักแป๊บนึงเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชมประมาณบ่ายโมงสองนาที
เดี๋ยวดูจังหวะนี้ฮะคือเข้าไปแล้วก็หายไปอยู่ในบ้านเนี่ยสักประมาณห้านาทีนะครับ
นี่หายเข้าไปแล้วนี่บ่ายโมงสองนาทีตามภาพจากกล้องวงจรปิดหมาวิ่งออกมา
ผู้ชายคนนี้ก็เดินตามออกมาจากบ้าน เดินออกไปแล้วนะฮะ เดินออกไปแล้วครับ
ตอนบ่ายโมงสองนาที หลังจากนั้นผ่านไปสี่นาที
ตอนบ่ายโมงหกนาทีคุณตาเนี่ยก็ออกมาจากบ้านเพื่อจะตามหาหมา
เดี๋ยวดูภาพค่ะจังหวะนี้นะลูกศรสีเหลืองคือคุณตา
นี่ ออกมาละ เดี๋ยวก็ใส่แมสไป บ่ได้ใส่เสื้อซ้ำ
ย่านอยู่เด้อเราน่าสิเอาของ แล้วค่อยๆยางไปเด้
โอ้โหเห็นคุณตาไหมฮะค่อยเดินค่อยเดินเพราะคุณตาอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะ
หลังจากหลุดกล้องวงจรปิดอันนี้ไป
ใช่ค่ะคุณตาเนี่ยถูกฆ่าอยู่ห่างจากบ้านของคุณตาประมาณร้อยเมตรนะ
คุณตาคือคุณตาหงสุดาเดชค่ะ
ซึ่งสภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอนะนะมีแผล
ตาเนี่ยโดนแทงที่ใต้รักแร้ขวาแผลหนึ่ง
แล้วที่หัวไหล่ซ้ายก็มีแผลต้นคอก็มีอีกหนึ่งแผล
เนี่ยคราบเลือดยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
แล้วที่หัวของคุณตาหงถูกตีอีกคุณ
ซึ่งทางพันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์โทรหา
ผู้กำกับสพสุวรรณภูมิเนี่ยนะคะ
บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุให้ชุดสืบลงพื้นที่เลย
เพราะว่าติดตามภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นะ

มีคนเข้าไปในบ้านคุณตาแล้วก็คุณตาก็ออกมาตามหา

ว่าคุณตาออกมาตามหาและกลายเป็นศพ
ในสภาพเลือดอาบได้อย่างไรนะฮะ

ชื่อว่านายอัครเดชภูมิพงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ทีนี้พอตำรวจเขาไล่เลียงภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่เขาตามไปรวบตัวนายอัครเดชเอาไว้ได้นะคะ
ทีนี้ก็มีการเค้นสอบแหละ
ตัวนายอัครเดชผู้ชายคนนี้เขาสารภาพกับตำรวจนะ
บอกว่าผมนี่แหละเป็นคนลงมือทำร้ายตาหง
เอาท่อนไม้ท่อนไม้ยาวประมาณสักเจ็ดสิบเซนติเมตรตี
เท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมเอามีด
เอามีดทำครัวเนี่ยหกนิ้วแทงคุณตาซ้ำ
แล้วตำรวจก็เลยถามไงว่าทำทำไมอะ
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าก็เห็นเจ้าเห็งอะ
หมาตัวสีขาวของคุณตามันน่ารักดีก็เลยไปเล่นด้วย
แล้วตาก็มาหาว่าผมเข้าไปขโมยของ
ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ขโมยผมแค่เข้าไปเล่นกับหมาเฉย
ทีนี้ตาไม่เชื่อค่ะทะเลาะกันเถียงกัน
ทีนี้ตัวของนายอัครเดชก็ไปที่ทุ่งนา
ตัวตาเนี่ยตามไปด่าทออีกบันดาลโทษะเลยค่ะ
เอาไม้เนี่ยตีเข้าที่กลางหัวคุณตามันมีท่อนไม้อยู่แถวนั้นด้วยไง
แล้วมีดทำครัวเนี่ยตัวนายอัครเดชเขาพกมีดติดตัว
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเขาก็ปั่นจักรยานกลับบ้าน
เล่าเรื่องนี้ให้พ่อเขาฟังด้วยนะ
ใช่ครับตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะ
ตรงที่ว่าเขาบอกเขาเห็นหมาน่ารัก
ก็เลยไปเล่นกับหมานะฮะแล้วก็ตามเข้าไปในบ้านของคุณตา
ตำรวจอาจจะต้องดูเรื่องข้อหาการบุกรุกบ้านด้วย

แล้วก็ที่สำคัญนะฮะคือมีพยานเห็นก่อนจะเกิดเหตุนะครับ
เพราะว่าเห็นว่าผู้ชายคนนี้
เถียงกับคุณตาอยู่ข้างทาง
ตรงพงหญ้าก่อนจะมาพบศพคุณตานี่แหละฮะ
แต่ตอนนั้นชาวบ้านที่ขับรถจักรยานยนต์ผ่านมา

ไม่คิดว่าคุณตาจะกลายเป็นศพในที่สุดนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งนักข่าวของเราเนี่ยวันนี้ไปที่บ้านของคุณตาหงนะ
ญาติก็นำศพของคุณตาเนี่ยมาตั้งบำเพ็ญกุศลบรรยากาศ
งานศพก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
แล้วก็ไปเจอหลานของคุณตาหง

นี่ทำไมคนร้ายเขาถึงก่อเหตุฆ่าคนสูงอายุแบบนี้
ตาจากที่เห็นภาพกล้องวงจรปิดตาก็เดินไม่ค่อยจะไหวอยู่แล้วนะคะ
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มนำตัวไปดำเนินคดี
หลานบอกด้วยว่ายังไงก็ไม่ให้อภัยแน่นอน

จะมีการชาปนกิจศพของคุณตาหงที่วัดในหมู่บ้านนั้นนะคะ
ส่วนเจ้าเห็งเนี่ยหมาตัวโปรดของคุณตาเนี่ยนะ
หลังจากที่เจ้าของตายเนี่ยคุณเชื่อไหม

นี่เขาตามหาเจ้าเห็งกันหาเท่าไหร่ก็ยังหาเจ้าเห็งไม่เจอ
ส่วนคนร้ายคือนายอัครเดชเนี่ย
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งไว้สองข้อหานะคะ
คือฆ่าผู้อื่นและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน

แล้วก็นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ

จุดที่คุณตาถูกแทงถูกตีเนี่ย

ก็จากหลักฐานทั้งภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเมื่อสักครู่
คุณผู้ชมเห็นรวมถึงจากพยาน
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
และจากคำรับสาภาพของผู้ชายคนนี้
เสร็จสิ้นกระบวนการแล้วครับคลี่คลายได้ทั้งหมด
แล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่หน้าบ้านของคุณตานะ

โอ้โหคนที่เห็นเหตุการณ์นี้บอกโอ้ไปแทงคนแก่ไปฆ่าคนแก่ทำไม
ก็เลยบอกว่ากลายเป็นเหตุเป็นเพราะว่าเจ้าเฮงเป็นเพราะหมา

คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกนะฮะ
เป็นคลิปนะที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยทะเลาะกัน
แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหถือปืนยาวออกมาเลย
มีทั้งปืนยาวมีทั้งปืนสั้นออกมาขู่
แล้วก็ชาวบ้านเขากลัวบอกโอ้โหถ้าโป้งป้างไป

คุณผู้ชมดูคลิประทึกที่แอบถ่ายไว้นะฮะ

ตะโกนด่ากับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ไกลหน่อยนะครับ
แล้วก็มีคลิปถ่ายไว้ได้หลายมุมจริงนะครับ
ผู้ชายคนนี้โอ้ถือปืนยาวออกมาน่ากลัวนะฮะ
คนถือปืนเป็นชายสูงอายุนะครับเป็นรุ่นคุณตาแล้ว
คุณตาไปมีเรื่องกับญาติที่อยู่บ้านใกล้กัน

แม้ว่าจะเคยทำข้อตกลงกันมาแล้วต่อหน้าเจ้าหน้าที่ก็ตามนะฮะ

มักจะถือปืนออกมาด่าทอข่มขู่คู่กรณีอยู่เสมอ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ
ถ้าได้ดูคลิปเต็มจะเห็นแล้วก็จะได้ยินเสียงคนถ่ายคลิปนะ

บอกว่าถ่ายอยู่ถ่ายอยู่น่ากลัวจังเลย
แล้วก็มีการโพสต์กันบอกว่าถ้าโป้งป้างขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงนะฮะ
จะมีคนตายหรือเปล่าเป็นญาติกันแท้นะครับ
วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวเดินทางไปยังบ้านของนายประเสริฐเงินทองดี

เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าบุคคลที่ถือปืนเดินอารวาสอยู่หน้าบ้านอยู่ในบ้านเนี่ยนะฮะ
คือนายพินิษฐ์เงินทองดีอายุเจ็ดสิบสองปี

ก่อนหน้านี้มีเรื่องบาดหมางกันมายาวนานในเรื่องของที่ดินที่แบ่งกันไปแล้ว
ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมน้องชายของผมถึงไม่ยอมจบ
และคอยจะหาเรื่องผมอยู่ตลอดเวลา
โอ้โหสุดท้ายเป็นเรื่องพี่น้องกันด้วยซ้ำคุณ
ที่มันก็ไม่มีอะไรรถก็แบ่งกันหมดแล้วมีโฉนด
หมดแต่ทุกคน มันก็ร่างฟานอยู่นี่แหละไม่จบไม่สิ้น
ว่าก่อนหน้านี้น้องชายตัดต้นไม้โยนไว้หน้าบ้าน

ก็เลยไปหยิบโยนทิ้งไว้ใกล้กองขยะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเหตุการณ์นี้
มันถึงทำให้น้องชายหรือว่าคุณตาพินิษฐ์โกรธมาก

แล้วก็ถึงขนาดถือปืนมาขู่กันนะครับ
คุณตาประเสริฐบอกว่าโอ้โหผมก็เกรงอันตรายนะ
เพราะว่าเวลาน้องชายเมาก็จะชอบด่าถือปืนเดินไปเดินมา
บ่นแต่เรื่องเก่าเรื่องที่ดินนะฮะ
จนถึงขั้นเคยบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่ามันให้ตายให้หมดเลย
ทีนี้คุณตาก็เลยอยากให้ตำรวจเข้ามาดูแลจริงจังครับ
เพราะก่อนหน้านี้ไปแจ้งความไว้หลายครั้ง
แต่ตำรวจก็อ้างว่ายังไม่มีการยิงปืน

จึงไม่สามารถดำเนินคดีได้

ตาประเสริฐผู้พี่บอกว่าเป็นการขัดแย้งเรื่องที่ดินระหว่างพี่น้อง
แต่เคลียร์กันระหว่างพี่น้องเองไม่ได้นะฮะ
ถึงขั้นมีการเอาปืนมาข่มขู่กันนะครับ

แล้วก็บ้านห่างกันเพียงไม่กี่สิบเมตรเท่านั้นนะครับ
หลังจากนี้ก็คงต้องเรื่องถึงตำรวจนะ

เพราะหลักฐานชั้นดีเลยเรื่องของการถืออาวุธข่มขู่กันนะฮะ